เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ วันของการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่
เหล่าคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะได้ร่วมกันแสดงความอา
ดี
เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ วันแห่งการเสด็จสวรรคตของ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า
เหล่าคนบันเทิงทั้งดารานักร้องนักแต่งเพลงดีเจ
น้อมแสดงความอาลัยและรำลึกถึงพระองค์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เช่นโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนักร้องนักดนตรีชื่อดัง
ที่โพสต์อินสตาแกรมเป็นพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในหลากหลายพระราชอิริยบทพร้อมกับเนื้อเพลงในหลวงของแผ่นดินบางช่วงบางตอน
ที่แสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ด้านนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีอย่างอ้นศรีพันธ์ชื่นชมบูรณ์
ก็ได้โพสต์ภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากฝีมือของศิลปินนักวาดภาพด้วยนิ้วบนไอแพด
พร้อมขึ้นข้อความว่าอยู่ในหัวใจตลอดไป
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มโป๊บธนวัฒน์ วัฒนภูติ
ที่โพสต์ภาพพระบรมศาธิสลักษณ์พร้อมพระราชดำรัฐ
เสียใจได้แต่อย่าละเลยหน้าที่
ในหลวงราชการที่เก้าทรงเคยตรัสไว้เมื่อครั้ง
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จสู่สวรรคต
ขณะที่ชอสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาดีเจและผู้บริหารแห่งเอทามีเดีย
ได้โพสต์ภาพพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
กับคุณทองแดงสุนัขส่งเลี้ยง
แล้วตามด้วยข้อความเป็นบทกรรมที่สุดทราบซึ้งว่า
ปลิดหัวใจทอดลงตรงพระบาท
พร้อมเป็นธาตุบาทธุลีมิเปลี่ยน
พร้อมกับขอพระราชทานกำลังใจในฐานะคนบันเทิง
ที่จะต้องกลับมาทำหน้าที่ตามปกติ
นับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ